ไปเที่ยวผาหมออีแดงกันค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ
ถือว่าเป็นจุดชมวิวสวยอีกแห่งหนึ่ง
ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะช่วงนี้เริ่มมีทะเลหมอกบ้างแล้วเพราะว่ามีความชื้นจากฝนที่ตกลงมาด้วยค่ะ สวัสดียามเช้านะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมาพร้อมกับผ้าพันคอเพิ่มความอบอุ่นค่ะเพราะว่านอกจากพื้นที่ที่มีฝนตกมันจะมีความหนาวความชื้นแล้ว
เริ่มหนาวมาบ้างบางส่วนแล้วส่วนหนึ่งก็มาจากเรื่องของฝนที่ตกลงมา
สะสมความชื้นมีไอน้ำนะคะก็ทำให้หนาวกันไปได้บ้างบางพื้นที่
ก็น่าจะมองในแง่ดีว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ดีทีเดียวนะคะ
แต่ก็ต้องเตือนภัยกันค่ะความชื้นส่งผลต่ออากาศแบบนี้
ทำให้เกิดอะไรกันบ้างนะคะตรวจสอบจากโมเดลอากาศค่ะ
ที่เราเอามาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะคะปัจจัยหลักยังคงเป็นเรื่องของ
รสุมตะวันตกเฉียงใต้จากภาคใต้รวมไปถึงร่องมรสุมทางด้านตอนบน
ที่เป็นความหย่อมเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนาม
รวมไปถึงเมียนมานะคะยังส่งผลกระทบทำให้ภาคเอ่อ
ภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานก็คือตอนบนของประเทศนั้นมีฝนฟ้าคะนอง
มีเมฆเป็นส่วนมากมีฝนตกชุ่มฉ่ำกันอยู่นะคะ
ส่วนภาคใต้เองค่ะก็ยังคงมีคลื่นลมแรงนะคะ
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังกันด้วย
ภาพรวมวันนี้ฝนตกไม่หนักเหมือนเมื่อวานมากนักแต่ก็ยังถือว่าต้องเฝ้าระวังค่ะ
ภาคเหนือโดยเฉลี่ยแล้วมีฝนตกร้อยละหกสิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันกับภาคอีสานนะคะที่มีฝนตกลงมาแต่ว่าเบาลงหน่อย
ประมาณร้อยละสี่สิบของพื้นที่กระจายไปทั่วทั้งภูมิภาค
ส่วนภาคตะวันออกวันนี้ก็เตือนกันค่ะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่
รวมถึงภาคกลางด้วยนะคะที่มีก็ฝนตกลงมาร้อยละสี่สิบของพื้นที่
เช่นเดียวกันเตือนคนที่จะไปเที่ยวจันทบุรีตราด
นครนายกปราจีนบุรีสะแก้วเตรียมเลยค่ะร่มเอาไปเยอะเลยนะคะ
ส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยวันนี้ฝนฟ้าขนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่
คลื่นสูงหนึ่งถึงสองเมตรนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันก็มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกัน
แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร
แล้วก็เฝ้าระวังในแถบตอนปลายนะคะของประเทศมีฝนฟ้าขนองมากหน่อย
กรุงเทพมหานครวันนี้มีฝนกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่
ณเวลาปัจจุบันนี้นะคะเขตสะพานสูงก็มีฝนปล่อยลงมา
แล้วก็มีแนวโน้มที่ฝนจะลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนใครที่จะอาศัยช่วงเวลานี้ไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวก็อย่าลืม
เตรียมเครื่องนุ่งห่มเครื่องป้องกันความหนาว
ไม่ว่าจะเป็นเสือกกันน้าวเป็นผ้าพันคอไปด้วย
เพราะว่าก็จะช่วยทำให้รักษาสุขภาพนะคะ
แล้วก็อย่าลืมถ่ายรูปสวยกลับมาเพิ่มเติมความสุขให้กับเราด้วย
โอ้โหหมอกหนาเชียวคุณผู้ชมแต่ยังไงเนี่ย
มันคงทำให้เรามีความสุขขึ้นมาได้บ้างนะได้ชมวิวสวยแบบนี้
ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ